บางคนเนี่ยโอ้คบกันไปสิบเจ็ดปีขนาดนี้มีลงมีลูกแต่งงานกันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณน้ำพึ่งตอนนี้นะก็ยังไม่มีงานวิวานะคะคุณผู้ชม
หลุดโป๊ะกลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะ
ว่าเธออยากจะแต่งงานกับหวานใจพี่เป้ค่ะ

รวมไปถึงการเป็นโรคเครียด

พี่น้ำพึ่งนั้นต้องปรับหมดมาอยู่แบบนิ่ง
การเล่นโซเชียลไปพักใหญ่เลยค่ะ
ถ้าใครเห็นตอนนี้พี่ก็จะแบบเหมือน
เผลาลงบ้างเพื่อที่จะใช้ชีวิต

ที่มันเป็นเวลาของชีวิตของตัวเอง

ถ้าเราไม่ต้องรายงานคนตลอดเวลาเนา
ว่าเราทำอะไรมันจะเป็นยังไง
บางทีความอิจฉาความอะไรอย่างนี้
เราก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนอิจฉาคนนะ
แต่แบบเอ๊ะทำไมบางทีเห็นคนที่สวยกว่า
เรารู้สึกบางอย่างที่มันแบบเหมือนตัวร้ายรู้สึกอย่างนี้

แล้วเราก็ต้องกลับมาเนี่ยค่ะกลับมาอยู่กับพี่เป้
จริงน้ำพึ่งกับพี่เป้เนี่ยเหมือนกับ
คือเรายังไม่ได้แต่งงานกันเป็นทางการ
เป็นแบบรูปธรรมอะไรขนาดนั้นนะคะ

แล้วก็ยอมรับว่ามันความสัมพันธ์มันเหมือนแบบคนแต่งงานกันอะ เออก็เป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆ เรื่องแต่งงานแค่พิธีนะคะ แต่ตอนนี้คบกันมา สิบเจ็ด ปี เชื่อว่าความรักเนี่ยโอ้ยาวนานมั่นคงอยู่ ค่ะ